อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ไปมูกับพวกเราหมูตัวพ่อหมูตัวแม่และมูขั้นเทพ
กับมูไนท์ทัวร์ไหว้พระ ถ้าพร้อมแล้วเราไปมูพร้อมๆกัน
กับพิธีกรขามูทั้งสามท่านเลยครับ

สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
กับมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้อง มูไนท์
ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าโหมดสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นปีใหม่นะครับ

เป็นมูไนท์ทัวร์ไหว้พระกันอย่างที่เราบอกกันไป
และนี่คือโฉมหน้าแฟนรายการมูไนท์ทั้งยี่สิบท่าน

นี่คือทั้งยี่สิบท่านนะฮะที่เขาบอกมูไนท์ในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นยังไง
แล้วเขาก็จะได้ไปทัวร์กับเราในวันนี้

วัดอื่นเยอะแยะมากมายทำไมถึงไม่ไป
เมื่อครั้งแรกเริ่มสร้างกรุงรัตนโกศิลป

ย้อนสิสมเด็จเจ้าพญามาคศศึก

เสกน้ำอาบตัวที่วัดสแก่

จึงเปลี่ยนชื่อวัดสแก่เป็นวัดสะเกด

จะเริ่มต้นให้ก่อให้เกิดความมั่นคงชีวิต

คือวัดสะเกดเนี่ยคือวัดภูเขาทองเนี่ยแหละถูกไหมฮะ
ถูกต้อง แล้ววัดวัดอีกวัดที่เราจะไปคือ

เป็นเมืองของพระอินทร์คือสุทัศนา
คือเมืองแห่งความสำเริงสำราญ

คือชั้นสุทัศนา

ดังนั้นปีใหม่คือเปลี่ยนความสุขต้องพาแฟน

เอาละครับวันนี้นะครับใครที่ไม่ได้มาหรือไม่ได้ดู

บอกเลยนะครับถ้าใครไปกับเราหรือดูรายการนี้นะฮะ

ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ

ทัวร์ไหว้พระครับ เอาอย่างนี้

วันนี้ทุกคนพร้อมอกพร้อมใจ

แต่เช้าตรู่ทัวร์ไหว้พระของเรา

ข้าวหวานของว่างครบครัน
ให้อิ่มท้องก่อนหมู่ครับ

เรียกน้ำย่อยพอสนุกกันนะครับ

โมงเช้าเพราะตอนแรกเราคิดว่าจะให้ใส่บาตรก่อน
แต่ว่าตอนหลังมีความผิดพลาดนิดนึง

ก็เลยก็เลยไม่ไม่สามารถที่จะ
บรรดาพิธีกรฉันมาคนแรก

ลองก้มดูใต้เก้าอี้ของตัวเอง
ถ้าเก้าอี้ใครมีโลโก้มูไนท์แบบนี้

พระขัน พญานาคราชเรียกทรัพย์กันภัย เป็นไง นี่ โอ้โห

เรียกทรัพย์พญานาคราช เอาละครับ
และนี่คือวัดแรกนะครับที่เราจะพามาทัวร์กันนะครับ
จากนี้นะครับเราก็จะได้มีการเข้าไปชม
กันด้วยนะครับ ไหนๆมากันแล้วมันเป็นประเพณีของมูไนท์ ว่า
ใช่ เมษ คือราศี ราศีเมษในปีที่ผ่านมา

ราศีเมษก็เป็นราศีบนดวงเมือง

ให้ดูเมืองเมืองปีที่ผ่านมาเนี่ยแปรปรวน
ปวนยังไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรนอน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีเมษในปีที่ผ่านมา

แล้วก็ไม่ได้เงินหรือได้เงินก็ไม่คุ้ม

เหนื่อยหน่ายโลกเราใบเนี้ยคนเราเนี่ยนะ

มันก็ต้องมีวันดีแล้ววันดีเมื่อไหร่ล่ะ
เป็นปีที่จะมีวันดีของชาวราศีเมษ

ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์ดี

แล้วพอหลังวันที่สิบสามสิบสี่เมษายนไป

ถ้าทำอะไรแบบแบบมึนไปเรื่อยเนี่ยพลาดตายเลยเพราะคุณไม่รู้จังหวะ
การเงินราศีเมษจะดีขึ้นบ้างไหมฮะ
เรื่องการเงินต้องดีกว่าปีสองร้อยหกสิบที่ผ่านมาแน่นอน
คือ มันมีดาวดวงหนึ่งคือดาวสุกเนี่ยเป็นดาวตัวแทนเงินจะมีสภาพคล่องทางการเงินสูงมาก
แล้วการที่มีดาวเสาโคจรเข้าเรือนสู่พระเนี่ยแปลว่าอะไร
แปลว่าราศีเมษที่ทำเกษตรกรรมราศีเมษที่ทำอสังหาริมทรัพย์
ราศีเมษที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การลงทุนส่วนตัวเนี่ย มันจะดีมากและก็จะส่งผลให้เกิดรายได้
ใครอยู่ราศีเมษและยังเป็นโสดนะ ปีสองพันร้อยหกสิบเอ็ดมีเกณฑ์แต่งงานฟันธง
เสริมดวงแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาไหว้พระที่ไหน
สำหรับชาวราศีเมษ คุณต้องผูกเหตุไว้กับศรัทธาที่มีมาแต่ครั้งดวงเมือง
หนึ่งเสาหลักเมืองหรือสารหลักเมือง
เพราะหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์คือดวงชะตาของคุณนี่ราศีเมษคุณต้องไปไหว้สักการะอ้าว
คนต่างจังหวัดล่ะหลักเมืองประจำจังหวัดของทุกจังหวัดมี
สองภูเขาทองวัดสะเกดมากราบสักการะและบูชา
ไหว้พระพระมหาธาตุเจดีภูเขาทอง แล้วรวมถึงทำบุญตามศรัทธา
ถึงแล้วครับ วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร หรือวัดภูเขาทอง
เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรมหาวิหาร
ตั้งอยู่ริมคลองมหานาคเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
มีจุดเด่นคือพระบรมบรรพตหรือที่เรียกกันว่าภูเขาทอง
วัดสะเกตเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา
เดิมชื่อวัดสแก เปลี่ยนเป็นชื่อวัดสะเกต
ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในอุโบสถวัดสะเกดนะครับ
สังเกตภายนอกนะฮะรอบอุโบสถเนี่ยจะมีใบเสมาคู่นะฮะ
แล้วก็รอบที่เห็นนั่นคือหลักฐานว่าอะไรครับ
เป็นหลักฐานว่าเป็นการบูรณะโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก

คือวัดนี้สร้างมาตั้งแต่กรุงศรียาแต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตหรือว่าสมบูรณ์
เมื่อท่านขึ้นครองราชแล้วฟาร์มที่ท่านเคยมาส่งน้ำที่วัดนี้
เสกน้ำอาบตัวแล้วได้ไปแก้ปัญหาเกิดเขาเรียกว่ากระบดกลางเมืองพญาสันไง
ที่เมืองธนบุรีแล้วท่านก็ได้ครองราชเป็นกษัตริย์ท่านจึงมาบูรณะวัดนี้
งดงามสมเป็นพระรามหลวงเห็นไหมมีเสนาสนะบริเวณเรียบร้อยงดงาม
แสดงว่าพระรอบนี่เป็นพระของเก่าของแก่หมดเลยเหรอฮะ
สุดโทรมมากนะเมื่อประมาณไม่กี่ปีมานี้คุณหมอประเสริฐประสาททองโอสถ
รับเป็นเจ้าภาพบุรณะหมดไปเป็นสิบล้าน อ๋อนี่คือพระเก่าเลย
เราไม่เคยรู้เลยผมจะพูดให้ฟังนะเนื่องจากผมเป็นสิทธิ์วัดสะเกดเนี่ย
ทำไมว่าผมหมอประเสริฐรวยเอารวยเอาเข้าใจไหมไม่เคยเห็นหมอประเสริฐทำบุญเลย
ผมพูดเลยหมอประเสริฐเจ้าของบางกอกเอเวย์ เป็นหนึ่งในเศรษฐีใหญ่ของเมืองไทย
และเป็นเศรษฐีต้นประเทศไทยท่านรับบูรณะวัดสะเกดทั้งหมด
โดยไม่รบกวนเงินใครเลยเนี่ยบูรณะแล้วหมดบางที รับไม่ได้บอกใครด้วย
ไม่บอกใครด้วยไม่ประกาศด้วยนี่คือคนดีที่ปิดทองหลังพระ
สังเกตนะว่า พระโบสถเนี่ยจะมีซุ้มเสมา เสมาที่รอบพระโบสถเนี่ย เนี่ย
จะเป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นเลิศหรือเป็นที่เดียวเลยที่มีเครื่องประกอบแบบนี้
ใช่ไม่มีซุ้มนะอันนี้มีซุ้มเสมาซุ้ม
เป็นซุ้มครอบไว้แล้วทำไมถึงมีสองเป็นคู่
มคศทำเมฆตี
ใหญ่โตโอโถงกว้างใหญ่ สังเกตไหม แล้วรูปลายเขียนประกอบเอ่อ ฮะ ครับ
พระปางสมาธินะมีพระพักยิ้มคล้ายกับวัดระคัง
แล้วด้านหลังพระอุโบสถนี่เป็นปางชนะมาร
ปราบพญามารพญามารปรมิมสมิสวัตตีพามาร
แล้วด้านนี้ก็เป็นพวกเทพพรมอะไรท่านต่าง
ทีนี้มีคนบางคนถามว่าอาจารย์คะแล้วทำไมมียักษ์บ้างลิงบ้าง
เขาปฏิบัติจนได้ชั้นสูงก็มี
แปลว่ามันไม่ใช่แค่เทวดานะที่อยู่สวรรค์ชั้นสูง
ยักษ์ที่ปฏิบัติสมาธิมีบำเพ็ญศีลภาวนาก็มี
เขาก็ขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นไป
บุคคลผู้วาดภาพประวัติศาสตร์ในต้นกรุงรัตนโกสินทร์

ที่เป็นวาดภาพแต่โบราณ
แล้วเนี่ยเป็นภาพแต่ชั้นเดิมซึ่งมีมาตั้งแต่ต้นรัตนโกศิลป์
เวลาที่เขาไหว้พระเก้าวัดกันเขาจะมีวัดสะเกดนี่แหละเป็นอีกหนึ่งที่

เขาเชื่อว่าอะไรฮะในการที่มาไหว้พระสะเกด
หนึ่ง วัดสะเกดนั้นมีภูเขาทอง
ในเมืองที่สำคัญเช่นกรุงสุโขทัยอายุทยาก็จะมีเจดีภูเขาทอง
หรือวัดภูเขาทองกลางเมือง ถือว่าเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่ง
แล้วเจ้าวาดของวัดภูเขาทองก็จะเป็นตำแหน่งสำคัญ
วัดสะเกดจึงมีตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชในอดีตเนี่ยถึงสององค์
แต่หมายถึงว่าหนึ่งองค์เนี่ยครองวัดสะเกดและหนึ่งองค์ไปครองวัดมหาธาตุ
หมายความว่าตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ประมาณห้าหกเนี่ย
ใครอยู่วัดใดก็ตามทีถ้าได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชได้รับการโปรดก้าว
จะต้องไปครองวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษอยู่หน้าวัง
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอดีตของเจ้าวาดที่เนี่ยเคยไปครองแล้วเป็นสมเด็จสังราช
และในปีสองร้อยหกถึงสองร้อยแปดสมเด็จพระสังฆราชอยู่ยาโนไทย เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์หนึ่ง
พระองค์ที่สิบห้าแล้วก็มาเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน
เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเพราะว่าสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จสังฆราชวัดบวรนั้น
ทรงพระประชวนและอายุยืนยาวจนถึงร้อยปี
สมเด็จพุทธจารย์เลยเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราชเพราะฉะนั้นวัดนี้ถือว่าเป็นพระอารามที่สำคัญ
เดิมทีเดียวเนี่ยพระวัดนี้ได้ชื่อว่านุ่งห่มเรียบร้อย แล้วเวลาห่มออกนอกวัดก็จะห่มแบบแปลกกว่าที่อื่นเขาเรียกห่มมังกร
จะมีเทคนิคการห่มแบบพิเศษ แล้วสังเกตไหมที่นั่งของพระเนี่ยที่นั่งนี้เนี่ยเป็นที่นั่งของพระสมเด็จพระพุทธาจารย์อดีต
เจ้าวาดแม้สิ้นไปแล้วก็ตั้งเอาไว้แล้วไม่ให้ใครนั่ง แสดงว่าพระวัดนี้ระลึกนึกถึงบุรพาจารย์แต่อดีตผู้เป็นเจ้าวาด
การไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรามีความเชื่อว่าพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมีเทวดารักษา ผมจะนำชุมนุมเทวดาท่านทั้งหลายที่มากับผม หรือว่าท่านที่ได้ชมก็ตั้งดวงจิตพนมมือแล้วลึกนึกถึงเทวดาที่รักษาในองค์พระท่านให้ท่านได้รับรู้ที่เราได้มามากราบสักการะเอากราบก่อนนะ สักเคกามีจรูเป
สิคารตเตจันตริเควิมานีทีเปรัตเทจะคามีตรุวนาคาหเนเอเคหะวัตุมมหิเคเตภุมาจายันตุ ธรรมสนกาโลอายัมพทันตา

สะอาดสะอ้านฝุ่นไม่มีนี่คือวินัย
ศีลในธรรมแห่งวัดแห่งพระ
ที่ท่านสะท้อนให้เห็นในทุกสิ่งอย่าง
ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเจริญตาเจริญใจ

พระองค์นี้เป็นพระเกี่ยวกับอะไรฮะ
เป็นพระประจำพระชนมวารในสมเด็จพระนเรสวนมหาราช

แล้วอยู่ในพระราชวังจันทร์ที่เมืองพิศโลกสองแควร์มาแต่การก่อน
รัชกาลต้นน่าจะสองหรือสามชะลอพระเพราะเกรงว่าจะมีภัย

เอาพระองค์นี้มาไว้ที่วัดสะเกด
ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ยืนชื่อว่า
พระอัฏฐารสศรีสุคนทศพล ญาณบพิตร
ศิลปะสกุลช่างสมัยสุโขทัยตอนต้น
อายุประมาณเจ็ดร้อยปี
เป็นพระพุทธรูปยืนที่มีความสูงที่สุดในกรุงเทพ
มีความสูง ยี่สิบเอ็ด ศอก หนึ่ง นิ้ว

นับว่าเป็นการหล่อพระพุทธรูปด้วยโลหะ
ที่มีขนาดสูงใหญ่ที่สุดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชนชาติไทยครับ

หล่อด้วยทอง สำริด ทั้งองค์ ทอง สำริด

ทองสำริดก็คือหล่อด้วยโลหะทองแดง ทองเหลือง เงินทองคำ
คือรวมกันหลาย ๆ ชิ้นเรียกว่าทองสำริด สักเคคามิเอจะรูเปกริสิคาราตเตจา
ตริเควิมานี ได้ความรู้ได้ความรู้เยอะขึ้นจากที่ไม่เคยรู้อะไร

เราได้รู้จักอาจารย์รักเขาเก่ง
เขารู้เรื่องด้านนี้ศาสนาเยอะมาก
ทุกทีที่มาเนี่ยคือจะกราบแต่ตรงเนี้ยค่ะ

เป็นโอกาสที่ดีมากเลยอะ
ขอให้จัดอีกนะคะ แล้วจะสมัครมาอีกค่ะ

คนทุกคนที่มาเนี่ยจะต้องมาไหว้ที่มาไหว้ที่เจดี
อันนี้และปิดทองที่เจดีหรือพระตรงนี้

ก็ต้องมาสักการะที่นี่

นั้นจงสำเร็จแก่ท่านในทุกประการ
ให้เป็นกำลังเกิดปฏิหารประธานพรมายังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในสิ่งที่เป็นมงคลจงเกิดขึ้นแก่กาย
นับตั้งแต่บัตรนี้ไปตลอดกาลและนานเทิน
ลาหูโคจรทัพราศีกรกฎ
มาตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมปีที่แล้ว

กลัวคือตาย
ช่วงนี้เรากลับมาทัวร์ไหว้พระกับมูไนท์กันต่อ
ที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร

เราไปฟันธงดวงชะตากับหมูขั้นเทพกันก่อน

มสองพันห้าร้อยหกสิบ ใช่

ดาวเสาเล็งดวงชะตาชาวราศีพฤศพ
จะมีอาการกินครับ
ขยับไม่ได้ขยับทำอะไรไม่ได้
ขยับเป็นผิดหายใจยังผิดเลยอะ
แต่พอผ่านพ้นวันที่หนึ่งธันวาปีที่ผ่านมาเนี่ย

เคราะห์ที่มีอยู่จะหมดไป
แต่คนเกิดราศีพฤศพก็ยังหวาดระแวงไง

อันที่จริงแล้วราศีพฤศพนะถ้ารู้อย่างนี้นะ
ลุยสำเร็จทุกเรื่อง

เรื่องของธุรกิจการงานอาชีพ

ตุลาสองจังหวะนั้นหนึ่งกุมภา
เมษาสองจังหวะที่หกตุลาคม

รักดีการงานดีการเงินดี
คุณเมย์เนี่ยเกิดราศีพฤศพ อ่าโอเค
เธอเป็นแม่บ้านอยู่ช่วงหนึ่งก็ต้องกลับมาทำงานใหม่

สมมุติว่าทำช่องนี้ก็เปลี่ยนช่องใหม่

ถ้าเกิดว่ามีสามีอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่อ่า

สามีไม่เปลี่ยนแต่แอบไปมีหรือเปล่าไม่รู้

คนเกิดราศีพฤศพในปีสองร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย
จะมีปัญหาเรื่องกระดูกและฟัน

สิ่งที่จะต้องไปเสริมดวงไปสะดอกเคาะอะไรยังไงได้บ้าง
วัดไหนมีต้องสร้างวัดต้องสร้างบทวิหาร
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าต้องเอาเงินไปเป็นร้อยล้านพันล้าน
เงินสิบบาทยี่สิบบาทของเราชาวพฤศพ
หนุนไปเกื้อกูลในวัดนั้นดีเป็นมงคล
ชาวราศีพฤศพชอบของสวย
ควรบูชาสการะพญานาคาราช

เพราะปีสองร้อยหกสิบถึงปีสองร้อยหกสิบห้าเป็นปีพญานาคาราช
แต่เปลี่ยนที่ พญานาคาราชที่จะมาแผ่บารมีในปี

อยู่ที่ที่นครพนมพระธาตุพนม
และที่ริมแม่น้ำโขงที่เป็น brand ambassador อยู่กลางเมืองนครพนม
เอาละครับต่อไปก็จะเป็นมิถุนแล้ว
ราศีมิถุนเนี่ยความสำคัญของราศีมิถุนในปีที่ผ่านมาก่อน เป็นยังไง
ในหลายปีที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนเนี่ยปลอดโปร่ง และอย่าง
เคราะห์ ดาวเสาร์ยกจากราศีพิจิกมาราศีธนูเล็งคนเกิดราศีมิถุนตื่นเต้นเลยคือถ้าใครเป็นโสดเนี่ยแล้วมีความ กำหนัดอยากจะมีครอบ อ้าว

ปิดเลยจะได้คู่ที่มีความทุกข์
หรือได้เสียสัมพันธ์เพราะถูกปั้มหรือถูกขืนใจ

ตกใจตื่นอยู่กับคนหนึ่งคนที่เราไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่

อย่างนี้เป็นต้นรวมถึงคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีเกณฑ์เลิกกัน
อ้าวอาจารย์กำลังจะบอกไปถึงเรื่องความรักเลยใช่ไหมอันเนี้ย
มีปัญหามากรวมถึงคู่ที่ดีกันอยู่เนี่ย
พอตอนปีหกหนึ่งเนี่ยนะจะมีการต่อไปนี้
คู่จะมีอาการขี้หึงหวงกวนประสาท
ไหนไอแพดมาดูสิคุยกับใครบ้างคุยกี่คนเวลาเท่าไหร่
คือมันเริ่มจับผิดเลยนะ คือเป็นขึ้นมาเองเหรอ?
มันมีอาการแบบโรคจิตขึ้นมาเลย

รวมไปถึงหุ้นส่วนคู่ค้ากันด้วย

ไม่ใช่เฉพาะคู่รักอย่างเดียวหุ้น ส่วน คู่ ค้า หุ้น ส่วนคู่ ค้า

การงานการเงินของชาวราศีมิถุนที่ผ่านมาชิวห้าหกปี
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจะเป็นยังไงฮะ

คนเรามันก็ต้องมีดีมีร้ายคุณหนุ่ม

ใช่ไหมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีปัญหา
พอเข้าปีหกหนึ่งหกสองก็มีเคราะห์ไปสองปี

ราศีกันกระเป๋าแบนแฟนทิ้งมีปัญหาแจ็คเป็นไงอะ

แล้วราศีพิจิกษ์ที่ผ่านมาแย่

อะไรก็ตามทีที่มันแก้ไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้ อะไรอีกอะ เออ

คุณก็ต้องบอกให้คนที่เป็นพวกเดียวคุณได้ดู
เพราะเมื่อรู้แล้วก็ต้องตั้งสติแล้วการแก้มีวิเคล็ดลับในการแก้

ในการทำการค้า ถูก ถ้าจะทำธุรกิจให้ทำคนเดียว
เมื่อเสามะเร็งให้หาราหูมาติดตัว
เมื่อเสาเล็งชะตาเจอราหู
พิควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูจรต้องพระเสารา
สุริยาต้องคูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่

เมื่อเสาเล็งก็หาลาหูมาตั้งรับ

ภาพลาหูมาติดมาไว้ที่บ้านที่ทำงาน
แขวนติดตัวไว้เป็นของมงคล

จากนั้นก็เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อม
เพื่อเดินขึ้นพระบรมบรรพฤษ
ซึ่งจะมีบันไดถึง สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้นเลยล่ะครับ
นี่แหละฮะที่เขาเรียกว่าภูเขาทอง

ตัวมะดำเองยังไม่เคยขึ้นเลย จริง จริงเหรอ
เขาบอกว่าเป็นจุดสูงสุดอีกที่หนึ่ง

คือการสร้างมันสร้างสร้างแล้วก็ล่ม
เพราะว่าต้องใช้ซุงใช้ไม้ทำสร้างไปเรื่อย
คือสร้างจนกว่าจะเสร็จหลายหลายราชการสามราชการ
แล้วทำไมคนใหญ่ คนโตคนที่เป็นเออนายก นายก คนมีตำแหน่งชอบอาเมนวีระที่ สอง

อดีตนายกสมัครเนี่ยเคยมาทำพิธีข้างบนเลยนะ
พระมาเจริญพุทธมนต์มาทำพิธีมีความเชื่อว่าการเดินเดินขึ้นเนี่ย
ภูเขาทองเป็นที่เดียวในในกรุงเทพที่มีการเดินขึ้นชีวิตจะสูงขึ้น
การเดิน ครึ่ง ชีวิต จะสูง ขึ้น หรือ ว่าเขา จะพูดตาม

เพราะมันเดินไปสู่ยอดเจดีที่เป็นทอง

นี่คือ ชั้นรองสุดท้ายแล้ว

คนทุกคนที่มาเนี่ยจะต้องมาไหว้ที่เจ็ด
มาไหว้ที่เจดีอันนี้แล้วปิดทอง

ก็ต้องมาสักการะที่นี่

ภายในจะมีช่องทางเดินแคบ

บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่สี่ทิศ

ยังสร้างเป็นวงกลมรอบองค์พระเจดีย์ด้วย

จงนำมาซึ่งจงนำมา

ขอชีวิตจงเปรียบประดุษ

ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป

เราไปฟังมูขั้นเทพฟันธงกันต่ออีกสามราศีราศีไหนปังราศีไหนเฮง

ต่อไปราศีกรกฎราศีกรกฎนี่โดนราหูอยู่ด้วย

ปีที่ผ่านมาราศีกรกฎเป็นยังไงก่อนฮะ
ลาหูโคจรทัพราศีกรกฎมาตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมปีที่แล้ว

และจะอยู่ไปจนถึงปลายปีสองร้อยหกสิบเอ็ด

หนึ่งย้ายงาน เปลี่ยนบ้านย้ายที่อยู่ซ่อมบ้านซ่อมรถปวกกินบ้านแอร์เสีย

แต่ว่ามันเป็นมันมีความเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยเห็นอาจารย์เคยบอกว่า
คนที่เกิดราศีกรกฎแล้วก็โดนลาหูเนี่ยแล้วแต่อาชีพอีก

อาชีพที่มีผลเอฟเฟคกับราหูโดยตรงคือ
ราชการมีผลในทางลบมาก

แม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ ดีมาก

กลัวคือตาย

คุณต้องคิดว่าราหูเข้าแปลว่าโอกาสในการเปลี่ยนชีวิต

ถ้าไม่ใช่คู่กันเนี่ยเลิก

มีเกณฑ์แต่งงานแบบปุบปับฉับพลัน
ทันทีทันใดอาจจะเพราะท้องก่อนแต่ง

มันจะป่วยออดแอดเพราะ
คนเกิดราศีกรกฎเป็นโรคสำออยตลอดชีวิต

คือเป็นโรคสบอย เสริมดวงเสริมอะไรให้มันดีขึ้นยังไง

หนึ่ง เมื่อราหูโคจรทัพลัคนาราศีเกิดเนี่ย

ไปทำซะไปทำซะไปทำด้วยศรัทธา
หมายถึงว่าจะทำมากทำน้อยให้ได้ทำนะครับ

ไปในวัดที่ วัดเก่าแก่โบราณประวัติศาสตร์แต่

อาจจะเป็นวัดในต่าง แดนวัด ใหม่ก็ได้ วัดใหม่ ก็ได้

ต่อไปราศีสิงครับ

พ้นลาหูกันมาใช่ที่ผ่านมา
ปีที่แล้วราศีสิงศ์เป็นยังไงกันบ้างฮะ

เปลี่ยนแปลงเลิกมีปัญหา
เริ่มต้นใหม่เจอ ปัญหาอืม

ศีสิงศ์ดันติดกับอารมณ์เดิม โอ้เพิ่งจะแย่มานี่เอง ยังไงฮะ
ยังไม่อยากเริ่มต้นอะไรโอ้ ระแวงไงระแวงของเก่าระแวงของเก่า
ไอ้มันจะควรจะไปแล้วกลับระแวง เกิดราศีสิงห์เหรอ อืม ใช่
ระแวงไหม เกิดความรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจจะบอกให้ฟังมันหมดเคราะห์แล้ว
แล้วจากนี้ไปต้นไม้ไปนะชาวราศีสิงศ์เนี่ยดวงหมดเคราะห์เนี่ยไปประมาณสัก เกือบสิบปี
ว้ายจริงเหรอในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดการงานการเงินความรักจะเป็นยังไงฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีที่ดินแต่ไม่มีเงินลงทุน อ่า เออ
หรือมีธุรกิจมีไอเดียแต่ไม่มีเงินลงทุน อ่า ถูก
จะรอเงินจะกู้ก็มีปัญหาสภาพคล่องแล้วก็กลัวระแวงเดี๋ยวจะไม่พอ
แต่พอปีสองพันร้อยหกสิบที่ผ่านมาพอเลยเดือนสิงหากัญญามานี่นะ
จนถึงปีสองร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยจะมีกองทุนมีเงินมากองว่า
เองอยากทำอะไรแล้วเดี๋ยวพอทำแล้วมีกำไรจัดแบ่งกันมา
นี้ทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้าล็อกลงตัวพอดี
แล้วก็จะเกิดอาการรู้สึกว่าเออเราต้องทำของตัวเราเอง
คือคนเกิดราศีสิงศ์มันเป็นอย่างนี้ครับยามเมื่ออาสารับใช้
เป็นผู้ซื่อสัตว์และทำด้วยใจทุ่มเทสุดแบบไม่นึกถึงตัวเองเลย
แต่ยามนี้เป็นเวลาที่ชาวราศีสิงศ์ต้องนึกถึงตัวเอง
มันจะก่อร่างสร้างตัวก่อร่างสร้างอาณาจักร
จะทำให้มีบ้านมีรถมีธุรกิจและมั่นคง
และสำเร็จในปีสองพันหกสิบเอ็ดฟันธงครับ โอเค
ความรักปีสองร้อยหกสิบเอ็ดชาวราศีสิงศ์ถ้าเรื่องความรักนะ
คนรักคู่รักหรือคู่นอนคู่อะไรก็ตามทีอะ
ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่พี่
แต่เป็นความสัมพันธ์ในเชิงแฮปปี้ มันจะเข้ามายอม
สยบอยู่ใต้บาทาครับ เสริมดวงยังไงหน่อย
ต้องไปทำบุญในวัดที่กษัตริย์สร้างเพราะราศีสิงศ์มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์
อาทิตย์นั้นคือกษัตราไปทำบุญในวัดเก่าวัดแก่วัดที่กษัตริย์สร้าง
อายุทยามีเต็มเลยนะครับมากน้อยตามศรัทธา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
ดีผ่านเหมือนกับฝนตกในขณะที่ชาวราศีกันเป็นชาวนา
ต้องการอยากได้น้ำฝน แต่นาไม่ทำ
งตุ่มแท้งไม่เตรียมขอโทษใช้คำพูดนี้นะฮะ
แล้วพอท้ายว่าดีไม่เห็นมีอะไรเลยก็เองไม่ทำอะไรอะ
มันต้องทำดิมันไม่ใช่อยู่อยู่มันจะมีนี่หว่าไอ้สิ่งที่จะมีได้
มันล้วนเกิดจากสิ่งที่ทำถ้าคนเกิดราศีกันนะในปีสองพันห้าร้อย
ปลายปีหกศูนย์และมาหกหนึ่งอีกครึ่งปีถึงถึง
เดือนตุลาคมนะถ้าตั้งตัวไม่ได้ไม่รวยนะจบเฮแล้วจบแล้วหมดแล้ว
ตั้งหลักให้ได้ คุณต้องไปคิดตั้งหลัก ว่าวตอนที่จะ
ว่าวขึ้นเนี่ยต้องวิ่งต้องใช้แรงไหม ต้องสิ
แล้วมันติดลมบนแล้วต้องเหนื่อยอีกไหม ไม่ต้องแต่บางทีก็ตกท้องช้างบ้างก็มี
ตกท้องช้างก็เราก็ปล่อยมันไป แต่เราก็เล่นยื้อยุดกับมัน
สบายบริหารนี่แหละคือความหมายถ้ามันติดลมบนแล้วจะกลัวอะไรหมาย
ว่าคนเกิดราศีกันคุณต้องทำว่าวของคุณคืองาน
ให้ติดลมบน ฟันทงกันจนปังจนเฮงกันไปแล้ว
พักกินข้าวกินน้ำสักครู่เดี๋ยวกลับมาฟันทง
พร้อมมูกันต่อกับสุดยอดไฮไลท์ของวัดสะเกตครับ
ทุกต้นปีเป็นธรรมเนียมนะครับเราต้องไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ
เพื่อเป็นมงคลกับชีวิตจงทำบุญให้เปรียบเสมือนหนึ่งของลมหายใจ
ผมจะให้กำลังใจคนตามหลักสถิติ
จึงเขียนหนังสือฟันทงดวงชะตาสิบสองราศีปีสองร้อยหกสิบเอ็ด
หนังสือเล่มนี้นะครับปีนี้ผมเอาครูโหนพัฒนาพัฒนศิริ
ท่านเป็นครูโหนผมเพราะปีนี้คนไทยต้องการกำลังใจและข้อมูลสำหรับการวางแผนชีวิต
ก็ฝากด้วยนะครับผมเขียนจากประสบการณ์เป็นโหนอาชีพมายี่สิบห้าปี
หวังว่าจะมีแนวทางดีที่บอกกล่าวให้ท่านได้ทราบผ่านหนังสือเล่มนี้ทุกราศี
ใครอยากซื้อที่ซื้อซื้อบ้านได้นะให้ลองอธิษฐานที่นี่
จากนี้ข้าพเจ้าทำบุญครั้งใดคาใดบุญนั้นจงสำเร็จแก่ท่านในทุกประการ
ให้เป็นกำลังเกิดปฏิหารประธานพรมายังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในสิ่งที่เป็นมงคลจงเกิดขึ้นแก่กายนับตั้งแต่บัดนี้ไปตลอดกาลและนานเทิน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงเก้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
หนุ่มจะมีข่าวดีที่สื่อโซเชียลกระจายข่าว
หนุ่มน้ำยาดีมีลูกอีกแล้ว
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

พระมายังจุดสูงสุดของภูเขาทอง
ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดไฮไลท์เลยก็ว่าได้ครับ
เพราะนอกจากจะกราบสักการะบูชาและชมวิวโดยรอบกรุงรัตนโกสินทร์แล้ว
สังเกตจุดเล็กๆกลมๆที่อยู่บนภูเขาทองจุดนี้

ที่ดินของกรมแผนที่ทหารนั่นเองครับ

หมายถึงว่าถนนเพชรเกษมลงใต้ใช่ไหม
ถนนมิตรภาพไปทางอีสานเนี่ยนะ
ถนนแต่ละสายมันจะมีมันจะมีหลักกิโลเมตรที่ศูนย์
แต่โฉนดที่ดินทุกแปลงเนี่ย
ศูนย์องศาของของโฉนดที่ดินเนี่ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้

เพราะฉะนั้นแปลว่าเนี่ยคือสดือของกรุงรัตนโกสินทร์

คนที่บอกผมคนแรกคือเจ้าคุณพระพรหมสิต
ย้อนหลังไปเมื่อปีสองพันร้อยสี่สิบสามผมมาบวชที่วัดสะเกดนะ
เจ้าคุณพรหมสิตเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ผมได้พักพำนักอยู่กับท่านนะ
ท่านได้บอกว่าหมอลักษณ์ ศูนย์องศาหรือสดือของกรุงรัตนโกสินทร์อยู่ที่นี่

ผมก็ทำไงรู้ไหมผมก็ไปสั่งทำไอ้บาทบาทเนี่ยใหญ่ๆนะ
แล้วผมก็ไปออกรายการนั้นผมทำรายการทีวีเคเบิลทีวีหลายรายการบอกว่า
ใครอยากจะซื้อบ้านซื้อที่ตอนนั้นผมทำเรื่องซื้อที่ผ่านไงแบบอัศจรรย์เลยนะ
ไม่มีเงินฝากไม่มีคนค้ำประกันเนี่ยปรากฏว่า ใครอยากซื้อที่ซื้อซื้อบ้านได้นะให้ลองอธิษฐานที่นี่
บางก้อนสามแสนสี่แสน เขา ขายที่ได้ แล้วเขามาทำ มาเองเหรอ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครขายที่ไม่ได้ซื้อที่ไม่ได้
ก็เอาสำเนาโฉนดเนี่ยนะมา แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นความชอบธรรม
ข้าพเจ้าจะซื้อจะขายอะไรไงก็อธิษฐานไปอันนี้ของใคร
อันนี้อยากจะทำอะไร อ่าอยากขายโอเค อาจารย์อธิษฐานให้ นี่ผมจะพูดให้ อีกหน่อย
ฟังนะ ในปีสองร้อยสี่สิบสาม เนื่องจากผมเป็นศิษย์วัดสะเกต
ผมบวชที่นี่นะ ผมเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นกันเลยไหม ตอนนี้ทุกคนไม่เห็น
แล้วเพราะว่าต้นไม้มันขึ้นเยอะ ไม่รู้ว่าใครบอกเจ้าคุณท่านเขามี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
อยู่เนินตรงนี้เต็มไปหมดเลยรอบเนี่ยที่พูดให้ฟังเนี่ย
เป็นเพราะว่าที่นี่มีพญานาครักษาไง พญานาคจะอยู่ในแม่น้ำ เอาหรือยัง
ภูเขาที่ศักดิ์สิทธิ์เจดีนี่จำไว้นะนี่คือเคล็ดลับนะ
คนที่ไม่ได้เอาโฉนดมาจำบ้านเลขที่ได้ไหม ว่าจะซื้อจะขาย
หรือถ้าจำไม่ได้ให้นึกบ้าว่าไอ้บ้านหลังนี้เห็นสะดุดตา
อยากซื้ออยากขาย นึกในดวงนึกในจิตลึกเดี๋ยวพอ
ข้าพเจ้าขอขายบ้านเลขที่นี้หรือบ้านตามรูปนี้แล้วก็นึกในดวงจิต
ขอเทวดาจงรับรู้อนุโมทนาเดี๋ยวจะอธิษฐานให้
สักขีกามิจรูเปหริสิคารตเตจันตริเค วิมา นี
โคนโตเทวสังคาโย ข้าแต่องค์เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่สถิตรักษาพระบรมบรรพต ตลอดจนเทพยดาผู้รักษาสดือแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
อันมีพระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรีเจ้าพ่อเจตคุปต์เจ้าพ่อกรอง
และข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้
หนึ่ง ข้าพเจ้ากำลังจะทำออฟฟิศที่ทำการ ที่ทำงานให้เรียบร้อยติดข้างค้างมานาน ถึงสามปี
จงสำเร็จถึงที่สมปรารถนาในปีนี้ตั้งแต่บัตรนี้โดยเร็วพลันก่อนสงกรานต์นั้นเทิน
ขอนายช่างคณะทำงานจงทำงานด้วยความเรียบร้อยเป็นผลดีไม่มีข้อบกพร่อง
สอง ตามโฉนดหนังสือ สำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ โฉนดที่ดินนี้
มีความปรารถนาจะขายที่ดินนี้ ให้ได้ตามใจดังประสงค์
โดยการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ในการถือครองไปสู่ผู้มีกำลัง
ขอจงดลดวงจิต ให้แก่ผู้มีกำลังทรัพย์มาซื้อโดยเร็วพลันตามปรารถนา
ภายในสามเดือนนี้จงสำเร็จ
สมประสงค์ เจ้าของที่ดินจะได้มาร่วมบุญตามกำลังศรัทธาตามเจตจำนง
ด้วยว่าความศักดิ์สิทธิ์ปฏิหารแห่งองค์ของเทพเทวา
จากนี้ข้าพเจ้าทำบุญครั้งใดคาใดบุญนั้นจงสำเร็จแก่ท่านในทุกประการ
ให้เป็นกำลังเกิดปฏิหารประธานพรมายังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในสิ่งที่เป็นมงคลจงเกิดขึ้นแก่กาย

เอาละครับคุณผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แบบนี้ก็สุดแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจกันเองนะครับ
มูกันให้ปังไปแล้วก็มาฟันทงดวงชะตาราศีกันต่อ
กับราศีตุลกันเลยครับ
ราศีที่อาจารย์พูดมาเสมอว่าดีนักดีหนาตลอดปี สองพัน
ราศีต่อไปคือราศีตุล

คือถ้าจัดว่าอันดับดีของดวงชะตาน่ะ

ดีหนึ่งประเภทหนึ่งราศีกัน

ดีหนึ่ง ประเภทหนึ่ง double ดีดีมากดีโคตรตุล

แสดงว่าราศีตุลเนี่ยดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว

ปีสองพันหกสิบราศีตุลดีแพ้ราศีกัน
ราศีตุลเมื่อปีที่แล้วเขาเป็นยังไงกันมาบ้าง

หนึ่งการงานค่อยรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับ
แต่การเงินยังติดขัดเพราะดาวเสาประกบอยู่ตรงหน้า
ความรักก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างให้ขัดเคืองในหัวใจ
พัดภาคไม่มีเวลาอึดอัดมีความทุกข์
ไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนรอเวลาให้ผ่านไปเดี๋ยวมันต้องดี
คือไม่ใช่ตุลไม่รู้ตุลรู้อยู่กับใจ
ถ้าเกิดราศีตุลรู้อย่างที่ผมรู้
เริ่มต้นเปิดธุรกิจทำธุรกิจลงทุนในธุรกิจ
ทำข้อตกลงกับตัวเองที่จะทำอะไรแล้วเริ่มต้นลัน
เกมตามความถนัดรุ่งโรดเลย
ผมขออนุญาตย้อนไปถามนิดนึงอันนี้คือรวมถึงทั้งราศีแล้วก็
ลักษณะ ใช่ ถูกต้อง ลัคนาด้วย ถูกไหมฮะทั้งสองอย่างโอเคครับ
ความรัก สุขภาพ การทำงานยังไงบ้าง ราศีตุลดาวพฤหัสบดีโคจรทับเรือนชะตา
ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่แปลว่าพ่อหมอรักอยู่ราศีตุลเลยถ่ายอย่างนี้ไม่ใช่
ที่คนคนนั้นได้สร้างเนี่ย โคจรเข้าทับราศีกันเมื่อปีที่แล้ว
ปีสองร้อยหกสิบเอ็ดทับราศีตุล แล้วมีเกณฑ์จะเลื่อน
ต่อไปในเรือนการเงิน เลื่อนต่อไปในเรือนที่ก่อให้เกิดความมั่นคง
เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าจากนี้ไป สามสี่ ปีตุลดียาว
ความรักชาวราศีก็จะดีป่ะ
ดีมากสมหวังในความรักมีเกณฑ์แต่งงานลงเอย

สมมุติอย่างผมอย่างนี้ลักษณะตุลอยากจะมีลูกมีอีกได้ไหม

ทายเลยนะหนุ่มจะมีลูกนะ
หนึ่ง ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงเก้ากุมภาพันธ์ปีสองพัน
หนุ่มจะมีข่าวดีที่สื่อโซเชียลกระจายข่าว

อะเมย์ฟังเอาไว้ มันถามเมียไหน

ดวงดีอย่าประมาทดีได้พบว่าบุญ

ไม่ว่าคุณจะทำความดีกับพ่อแม่กับพระกับวัด
ทำอย่าให้มันขาดอะ
พระไม่ดีเลยตอนนี้ก็ไปทำกับกับหมากับแมวกับโรงพยาบาลกัน

พระไม่ดีแค่บางรูปพระดีมีมากมายแล้วก็ทำกับพระดีสิ
เราต้องเลือกถูกต้องไหมนี่คือความหมายเพราะพระเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ
เพราะว่าสัตว์เดรฉานมนุษย์เนี่ยมันแค่ผู้ใช้กิเลสและกรรม
เราแค่อนุเคราะห์สงเคราะห์ แต่วัดและพระพระรูปนี้ดี
เราทำดีพระรุ่นนี้ไม่ดีแต่วัดที่เราสร้างยังยังประโยชน์ต่อ
เพื่อการบวชปฏิบัติมันคือสิ่งดีนี่คือความหมายทำต่อไป
ต่อไป ราศีที่บอกว่า โชคเลื่อนมาเหมือนกัน
ใช่ คือราศีพิจิก พิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือปีที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะ ยังไงฮะ
ลากเลือด คนเกิดราศีพิจิกนะ ผมจะพูดให้ฟังนะ
คนเกิดราศีพิจิกคุณผ่านพ้นปีสองพันหกสิบมาได้เนี่ย
คุณพ้นเคราะห์พ้นความตายพ้นการวีบัติพ้นความพังทลาย
ไปแล้วเขาเรียกดวงตกอะ ผ่านมาแล้ว
เคาะซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นมีแลเห็นที่อันซึ่งจะพึ่งพา
เหมือนสุนทรผู้จรลีจากนคราอยู่บนแผ่นดินไม่ได้นั้นหนา
ต้องล่องเรือไป เพราะอะไร นั่น อาจารย์เล่านิทานเหรอ?
ต้องเล่าเหตุให้ฟังในอดีต นี่เขาเรียกประสบการณ์เว้ย
อะไรเนี่ยเขา ไปเรียนศึกษาวิชาดาราศาสตร์จากอาจารย์มาหรือเปล่า
เขามีเขามีเกณฑ์ทางด้านเป็นหมอดูหรือไง เออ พระพระท่านมดดำเนี่ย
ที่เล่นบ้าบ้าบออะไรอย่างเงี้ยเป็นพ่อหนุ่มชักนำเข้าใจไหมคือ
มี อะ ความรู้องค์ความรู้เขาเข้าหานักปราชญ์ถามพระซอกพระแตกถามดาราถามหมอดูหมอดูระดับโลกอีทีไปหามาแล้ว ความ
มีความรู้ แต่เอาตัวไม่รอด รู้ทุกเรื่อง
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีพิจิกพ้นจากการตกแล้วจะขึ้นแล้วจากนี้
กลับมาแล้วตกมาตั้งหลายปี
ลองไปดูนะจากนี้ชิดพี่เบิร์ตนะสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยแกรู้สึกนิ่งถูกไหม
จากนี้พี่เบิร์ตจะ เฮือกอีกเครื่องหนึ่ง

พวกราศีพิจิกมาหมดมาหมดกระดูม้า

เมื่อดีแล้วคุณจะมาให้ผมทายไม่ดีไงมันดีแล้ว

ต้องทำอะไรในสิ่งที่

หนึ่งทุนการศึกษาเด็กนักเรียนที่หวัง
จะเป็นอนาคตของชาติเรียนดีแต่ขาดทุน

วันนี้เราได้เช็คดวงสำหรับปี สองพันห้า
เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับแฟนรายการเลย
และที่สำคัญเรามีโอกาส

อิ่มบุญสุดๆรับปีใหม่ยังไม่หมดเท่านี้
ถูกต้องครับนั่นก็คือวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารนะครับ
ซึ่งเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมเนี่ยงดงามมากๆนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยนะครับที่ดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ
ที่สำคัญนะฮะเรื่องตำนานความศักดิ์สิทธิ์มีอีกเพียบครับ
พร้อมกับเช็คดวงต่ออีกสี่ราศีมีเคล็ดลับดีๆที่จะมาฟันธง
เดี๋ยวเรามาเช็คกันต่ออีกสี่ราศีอย่างที่พ่อหมอรักบอกนะครับ
แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ

ที่ทำให้เกิดกิจกรรมมูไนท์ไหว้พระในวันนี้ด้วยครับ

สัปดาห์หน้ากับ มูไนท์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น